คุณผู้ชมครับคือเด็กที่ก่อเหตุเนี่ยนะครับแพทย์มีการประเมินเบื้องต้นนะฮะ
บอกว่ามีอาการเกี่ยวกับสุขภาพจิตมีอาการทางจิตเว
ทีนี้ ก็ต้องส่งให้แพทย์เฉพาะทางด้านจิตเวชเด็กและวัยรุ่น
ก็เลยทำให้รัฐมนตรียุติธรรมออกมายอมรับนะครับว่าตอนนี้มีการย้ายออกจากสถานพินิจ
ไปที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์นะฮะโดยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
พันธบทเอกทวีสอดส่องครับบอกว่าตอนนี้ผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่
ที่อยู่ในความควบคุมดูแลของกรมพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชน
เบื้องต้นครับแพทย์ที่ตรวจและประเมินสุขภาพกายสุขภาพจิต
มีความเห็นว่าควรส่งตัวจากสถานพินิจนะครับไปรักษาที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์
แต่ตนไม่เห็นรายละเอียดชัดเจนครับว่าเด็กนั้นที่บอกมีอาการทางจิตเนี่ยมันมีอาการอย่างไรนะ
เป็นเพียงสรุปรายงานที่ได้รับทราบครับและแม้ว่าจะถูกส่งตัวไปรักษาที่สถาบันก็ตามเนี่ย
แต่ในทางกฎหมายก็ไม่สามารถเปิดเผยเรื่องอาการสุขภาพของเด็กได้อยู่ดี
ซึ่งหากกระบวนการรักษาเสร็จสิ้นครับแพทย์ส่งกลับมาที่สถานพินิษฐ์
ทางกรมพินิษฐ์ก็จะมีโปรแกรมบำบัดฟื้นฟูครับ
เพื่อพัฒนาพฤติกรรมนะครับพฤตินิสัย
ซึ่งเด็กทุกคนที่อยู่ในความควบคุมของสถานพินิษฐ์
จะได้รับโปรแกรมนี้ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมการศึกษาการพัฒนาวิชาชีพต่างๆนะครับ
เดี๋ยวไปฟังเสียงทางท่านรัฐมนตรีครับ และทางสถานพินิจก็ส่งส่งไปแล้ว
กษา ซึ่งก็เป็นโรงพยาบาลผมไม่ไม่เปิดเผยชื่อแล้วกันนะฮะแล้วก็
โรงพยาบาลนะเพราะว่าเป็นมีมีทางการแพทย์ ทางหน่วย
แจ้งมาว่าอยู่ แต่แต่จะมีจะมีของเจ้าหน้าที่
ทีนี้เรื่องของการเยียวยาครับคนที่เสียชีวิต
นะครับคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
การเยียวยานั้นทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
จะจ่ายเงินชดเชยเป็นไปตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหาย
ในกรณีเสียชีวิตมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาตามกฎหมายสูงสุด

ส่วนคนบาดเจ็บมีสิทธิ์ได้รับการเยียวยาเช่นเดียวกัน
ผู้เสียชีวิตเป็นชาวต่างชาตินะครับ
ก็จะได้รับค่าชดเชยผู้เสียชีวิตจากกระทรวงยุติธรรมเช่นเดียวกันครับ
และทั้งสองส่วนจะขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคณะอนุกรรมการ
ว่าจะมีการจ่ายเงินชดเชยเยียวยาอย่างไร
แต่ยืนยันว่าชดเชยแน่นอนนะครับทั้งคนเจ็บนะครับแล้วก็คนเสียชีวิต